เป็นกรณีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว

เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังตั้งคันเลยนะ

หลังจากนั้นมีลักษณะคล้ายกับเป็นลม
พอล้มลงไปกลิ้งลงไปอีกที
ลงไปที่รางรถไฟแอร์พอร์ตลิงค์
นี่แหละค่ะจนทำให้เธอเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นก็บอกว่าส่งผลกระทบ
ต่อคนที่ยังอยู่ก็คือครอบครัวของเธอเป็นอย่างมาก

ล้มลงไปแบบนี้เลยพับลงไปแบบนี้เลย
คนระแวกนั้นก็แตกตื่นกันเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะจริงหลายคนอยู่ในเหตุการณ์

แต่ว่ารางรถไฟฟ้ามันมีไฟฟ้า
ถ้าไปช่วยเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายต่อไป

ค่ะจนถึงวันนี้นะคะผ่านไปแล้วเกือบหนึ่งปี
ครอบครัวบอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าเลย

จากบริษัทรถไฟฟ้ารอฟทจำกัด
ก็เลยตัดสินใจค่ะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดพระขนง
เพื่อยื่นหนังสือเรียกร้องเงินเยียวยา สามสิบ ล้านบาท
นายเวียระเปลี่ยนล่าซึ่งเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวโรสลินเปลี่ยนล่า
ซึ่งตกรางรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์สถานีบ้านทัพช้าง
และก็ถูกรถไฟทับพร้อมบุตรในคันอายุหกเดือน
ได้เข้ายื่นหนังสือต่อสารจังหวัดพระขนงค่ะ
พร้อมทนายก็คือพลเทพปวนยา
และนายแพทย์ชนน่านศรีแก้วซึ่งเป็นญาติ
เข้าไปฟ้องบริษัทรถไฟฟ้ารอฟทจำกัดซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งนะคะ
ถือว่าบริษัทรถไฟฟ้ารอฟทนี่เป็นคนดูแล
และให้บริการรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลิ้ง
ที่ผู้ตายใช้บริการเป็นประจำเพื่อไปทำงานในตอนเช้า
รถไฟแห่งประเทศไทยเป็นจำเลยที่สอง
ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยทำหน้าที่ดูแลกิจการด้านรถไฟของประเทศไทย
รวมทั้งรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลิ้ง

เนื่องจากถือว่าเป็นหน่วยงานที่คอยดูแลจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สอง
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นจำเลยที่ สี่
ในการยื่นฟ้องร้องครั้งนี้
การยื่นฟ้องเป็นการเรียกร้องค่าเสียหาย สามสิบ ล้านบาท
หลังจากที่ไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาความสูญเสียที่เกิดขึ้นเลย
นายวีระซึ่งเป็นพ่อเนี่ยนะคะแล้วก็เดินทางไปที่ศาลเมื่อวานนี้
เล่าว่าตัวเขาเองและภรรยาต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป
ซึ่งตอนนั้นลูกสาวที่ตอนยังมีชีวิตอยู่
เข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทแห่งหนึ่ง
และมีการส่งเสียอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่ทุกเดือน
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่อาศัยอยู่ที่จังหวัดน่าน
และหลังจากเกิดเหตุนะคะทางจำเลยไม่เคยเข้าไปเยียวยาทางครอบครัวเลย
มีเพียงเงินช่วยเหลือ สี่แสนบาทจากกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุ
ซึ่งมอบให้และเป็นเงินที่ทางพนักงานเรียราย
เป็นการทำบุญอีกเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นเอง
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณพ่อบอกว่าทางครอบครัว
พยายามสอบถามถึงการเยียวยาดังกล่าวแต่ฝั่งจำเลย
ไม่มีท่าทีจะมาชี้แจงก็เลยตัดสินใจนะคะปรึกษา
คนในครอบครัวแล้วก็ญาติญาติรวมทั้งทนายเข้ายื่นหนังสือฟ้องศาลวันนี้ค่ะ
ด้านนายแพทย์ชนน่านศรีแก้วซึ่งเป็นญาติ

จากจะเป็นการเรียกร้องเงินเยียวยาแล้วโจทย์
ยังประสงค์ขอให้ศาลมีคำพิพากษาจำเลยทั้งสี่
ติดตั้งเครื่องกั้นชาญชาลาทุกสถานีของรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงตามมาตรฐานสากลให้เสร็จสิ้น
ภายในหนึ่งปีด้วยพร้อมติดเครื่องหมายปุ่มสัญญาณเตือนภัยและอุปกรณ์ห้ามหรือหยุดรถ
หรือห้ามรถไฟฟ้าที่กำลังแล่นเข้าสถานี
กรณีที่มีบุคคลหรือว่าทรัพย์สินตกลงไปในช่องทางการเดินรถไฟฟ้าตามมาตรฐานสากล
โดยสารจังหวัดพระขนงนะคะมีนัดไกล่เกลี่ยอีกครั้ง
กรกฎาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

จากจะเป็นเงินเยียวยาซึ่งเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นเรื่องของสังคมด้วย